สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะวันศุกร์อย่างนี้กลับมาเจอกันนะฮะคุณเช้ารถติดไหมฮะมากครับผมนะฮะฝั่งทางขาเข้ามาเนี่ยติดมาก
แต่ว่าฝั่งทางไทยรัฐนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นก็ช่วงเย็นก็ใจเย็นนิดนึงแล้วกัน

ตายตายตายแองจี้

ก็นี่ไงอยากลองแต่งเป็นแม่มณีดู

ดึกมีคนจุดไฟแล้วหมาวิ่งรอดนะครับผม

เออเขาจะมีผมอย่างนี้ปลอยหวานฉ่ำ

มามาไปขบวนฉันไปไหนก็ไปขบวนอยู่แล้วหรือเปล่า

ใครออกจากบ้านคุณแม่มาไม่ได้ดีสักคนเลย
เลยต้องอยู่กับคุณแม่ต่อไป
องครักษ์พิทักษ์ซ้อ นะครับ

จากที่คนพูดถึงรถคุณลุงฟอร์จูเนอร์

แต่ก็ไม่ยอมลงมาดูแลผู้เสียหาย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่ง

เฉียวชนรถจักรยานยนต์คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย

จากนั้นขับรถหลบหนีไปเลย
จนถูกผู้ขับขี่จักรยานยนต์ลายอื่นเนี่ย

พอเบียดเสร็จแล้วเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมลงมา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าไปเบียดคนอื่น
ดังนั้นเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ก็ขับตามหลายกิโลมากนะมดนะ

ทุกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ร่วมมือร่วมใจกัน
ไปขวางคุณลุงเพื่อให้คุณลุงเนี่ยลงมาดู คนเจ็บ ลงมาถอย

ซึ่งภายหลังคนก็พยายามจะเช็คกันอยู่ว่าผู้กับ
นี่ดูสิผู้ขับขี่คือใคร

สุขุมวิทเอกมัยมันหนีได้ไม่ไกลหรอก

ดูมอเตอร์ไซค์ทุกคันก็เลยไปปิดขวาง

ลงไปดูคนเจ็บหน่อย อ่าอันนี้เหตุการณ์แรกที่เขาเบียด
กระจกมาขอโทษด้วยเขาก็เลยอะเขาก็เลยขับต่อไปนะฮะตรงนี้ขับต่อไปนะครับหลังจากคนเห็นเหตุการณ์ก็นะพยายามขับไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปกันไว้ด้วยนะฮะ ขับต่อออกไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย

ดูคือรถมันไปมันขยับไปไหนไกลไม่ได้อยู่แล้ว
เอาตรงแค่คุณลุงเดินมาขอโทษหรือดูว่าเป็นยังไง
ปรากฏว่าคนที่ขับนะฮะเป็นอดีตนายพลนะฮะ นะฮะ
พลตรีสุรศักดิ์จิตบุญอดีตนายพล
ตำรวจแจ้งข้อหานะฮะทำให้เสียทรัพย

ณวันนี้ที่สถานีตำรวจคลองตัน
พลตีสุรศักดิ์จิตบุญอดีตนายทหารเนี่ย
ก็ได้เดินทางมาเจรจาเพื่อไก่เกลี่ย
กับนายวรายุทธ์ปิ่นใจพลเมืองดีผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกนายพลต้องบอกอดีตนายพลแล้วกัน
ขับรถชนเนี่ยโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ขณะที่พลตรีสุรศักดิ์เนี่ยเดินทางมาถึง
เมื่อเห็นผู้สื่อข่าวสิ่งแรกที่เขาทำคือ
พยายามหลบเลี่ยงหลบเลี่ยงสื่อมวลชนซะก่อน

โดยมีการเดินผ่านหลังแฟลต์ตำรวจ
ซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นทางเดินคับแคบ
มีสิ่งของเนี่ยเรียกว่ากีดขวางการเดินมากมายเลยล่ะ

จากนั้นคู่กรณีของเขาก็คือคุณอนันต์จันผู้ ครับ

สักระยะหนึ่งอดีตรถนายพล

เบียดจนทำให้รถของตนเนี่ย
เบียดกับฟุตบาทกลางถนน
เขาว่าอย่างนั้นส่วนอีกฝั่งของรถ

แต่ไม่ได้ล้มแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จึงไม่ได้เข้าแจ้งความเพราะตัวเองเห็นว่า
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะ ถูกต้องไหม ค่ะ

วันนี้ตำรวจเรียกมาเพื่อให้ข้อมูล

แล้วก็ยืนยันไหมว่าเขาจะไม่ติดใจเอาเรื่อง
ขณะที่พลตรีสุรศักดิ์
ซึ่งก็คือเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ ครับ

หลังจากนี้จะรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำผิดเท่านั้น

เพราะว่ากลัวที่ว่ารถจักรยานยนต์

นะครับกลัวรถมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังไปทุบรถของตัวเองอีก

นะครับแล้วก็จึงไม่กล้าลงจากรถ
ถ้าได้รับอันตรายหลังจากที่ตกเป็นข่าวก็เครียดมาก

ทุกคนก็ไปด่าลุมทอด่าแกพอสมควร

วันนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจกอง

แบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคืออะไร

พนักงานสอบสวนได้มีการควบคุมตัว
ผู้ก่อเหตุดำเนินคดีขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับ
หรือเอาง่ายภาษาชาวบ้านชนแล้วหนีเนี่ย
ซึ่งทางผู้ก่อเหตุหนึ่งจะต้องขอยื่น
ประกันตัวให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

การดำเนินการในส่วนนี้ต้องรอตรวจสอบรถของคู่กรณีทั้งหมดสามคัน

ส่วนที่สองส่วนที่สองเนี่ยผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่า
โอเคล่ะไปทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ไปทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
ซึ่งในส่วนนี้สามารถไก่เกลี่ยกันได้

รถไม่ได้ไปผมไม่ได้ติดใจเอาความอยู่แล้ว
อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องส่งฟ้องศาล
อย่างไรก็ดีวันนี้ได้มีการเรียกคู่กรณีทั้งทั้งหมด

มีการตรวจสอบร่องรอยการเฉียวชน
ส่วนจะมีการแจ้งข้อความกล่าวหาหรือเปล่า

ทางคุณลุงเขาก็มีคำตอบมาเหมือนกันว่า

เพราะว่าถ้าเขาโดนลุมขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบเขา เขาก็ว่าอย่างนั้น อืม เขาก็กลัวความปลอดภัยเขาเนาะ นะครับนะฮะเหตุผลทั้งสองฝั่งนะครับนะฮะมาถึงเรื่องราวนี้กันบ้าง
กว่าแม่มณีฮะตอนนี้ ท้องครับแม่มณีท้องแล้วนะฮะ สรุปท้องใช่ไหม
รอบนี้ไม่หลอกครับคุณผู้ชมครับผลตรวจชัดเจนนะครับ
แม่มณีท้องจริงนะครับราชธรรมเนี่ยบอกว่ายันดูแลได้ไม่ใช่ปัญหาวันนี้
ครับผมพันตำรวจเอกนรัตน์นะครับสเวตนันท์นะครับผมอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้เปิดเผยว่าตนได้รับราย

อุดรธานีว่ากรณีของนางสาววันธนีหรือว่าแม่มณีเนี่ยตั้งคันได้สองเดือนแล้วครับ
ก่อนถูกส่งตัวเข้าคุมขังในเรือนจำ
โดยก่อนหน้านี้ผลการตรวจปัสสาวะด้วยเครื่องตรวจการตั้งคันนะครับผมฉุกเฉิน
ไม่พบการตั้งคันถูกนะครับโดยปรากฏเพียงแค่หนึ่งขีดเท่านั้น
เมื่อทำการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งเครื่องตรวจแสดงผลมาสอง
ก็คือท้อง ถูกต้องนะครับระบุว่าแม่มณีได้ตั้งคันจริงนะครับ
แต่ผู้ต้องขังไม่ประสงค์ให้เรือนจำส่งตัวออกไปตรวจที่โรงพยาบาลภายนอก
เพื่อให้ได้ผลตรวจที่แม่นยำนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อพบว่าผู้ต้องขังเนี่ย
ตั้งคันจริงเนี่ยทางเรือนจำก็สามารถที่จะดูแลได้บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
การควบคุมตัวยังคงเป็นไปตามมาตรการปกตินะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ต้องขังหลายรายนะครับ
ตั้งคันแล้วก็เข้ามาอยู่ในเรือนจำนะครับบางรายเนี่ยคลอดลูกระหว่างเป็นนักโทษก็มี
ในเรือนจำเนี่ยมีแผนและมาตรการรองรับอยู่แล้วนะครับทั้งผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่า
สิบเอ็ด ราย มูลค่าความเสียหายตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างจำนวนนะครับผม หนึ่ง หนึ่งพันหก ร้อย หกร้อยกว่าล้านนะครับ หนึ่ง พันพันกว่า ล้านนะ หกร้อย กว่าล้าน ดูสิเก่งไหมล่ะ พันกว่าล้าน
เยอะ มันใช้เวลาแป๊บเดียวจริง เงินอยู่ไหนวะ
ว่าวันหนึ่งถ้าเขาหนีไปสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมายืนที่เดิมตรงนี้หรือว่าวันนี้
มันก็ไม่ได้มีที่ที่จะให้หนี ได้ ใช่ เขาจะไปไหน
หนีไปเวียงจันทร์หนีไปอะไรก่อนก็ได้แล้วไปตั้งหลักใช่ไหมล่ะ

แค่ว่าถ้าสมมุติไอ้พวกใหญ่ส่วนใหญ่คนที่มันไม่หนี
นี่เขาไม่ ก็เขาอาจจะไม่มี หรือไม่ก็มั่นใจว่าถ้าสู้ก็ไม่มีอะไรมากหรือเปล่ามด
มียังไงโดนหลายสิบปี
แต่แสดงหรือเป็นไปได้ว่าเงินมันอยู่ที่แม่ขาย
พวกที่ไปคอยหลอกล่อคนเข้ามา

หมากนั่นแหละที่ช่วงหนึ่งที่เขาพูดเสมอว่าพาคินทำให้แบบว่าไส้กรอกอีสานขายไม่ออกไป
ขนมปังไส้กรอกขายไม่ออกไปแป๊บนึงอะ
อย่าพูดสิสงสารร้าน ทำไมอะ
เขาเพิ่งขายดิบขายดีก็ได้ไม่นานนะคุณแม่ครับผม
เห็นภาพเลย เนาะเขาก็คือ
ทั้งจริงแล้ววันนี้ตัวมะนาวเองเนี่ย
เขาบอกเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยคุณหนุ่มกัญชัยเคยสัมภาษณ์มะนาว
เขาก็บอกว่าเนี่ยคนทุกคนจากคดีแม่มณีเนี่ย
ทุกคนเนี่ยโลภหมดแหละ ทุกคนโลภหมด
แต่วันนี้มะนาวเองเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบว่า
เรียกแม่ข่ายที่หาคนเข้ามาเช่น
แม่มณีให้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมมะนาวเนี่ยหักไปสักสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค

แสดงว่าอย่างเช่นสมมุติพี่เป็นพี่เป็นมะนาว
พี่เป็นมะนาวแองจี้เป็นแม่มณี
รถเมย์ฝากเงินพี่มาพันหนึ่งถูกต้องป่ะ
พี่ก็เท่ากับพี่ส่งเงินให้แม่มณีจริง
อีกครึ่งหนึ่งอะพี่ก็เก็บไว้เลยสิ ใช่แล้วอันนี้ก็ได้นิดนึง
ถึงเวลาก็รออีกเดือนนึงถึงเอาเงินจากแม่มณีมาคืนให้
เพราะฉะนั้นมดกำลังจะบอกว่าเงินน่าจะอยู่ที่มดเป็นบางส่วน
ถูก ใช่ไหมล่ะ ก็คือลูกข่าย ใช่เพราะทุกคนไม่ได้
ไม่ได้หมายว่าโอนไปสมมุติพี่เมย์จ่ายมาโอนให้หนูหมด
หนูค่อยโอนให้คุณแม่คือหนูไม่ใช่ใช่ไหมเขาก็หักไปเลย
หักไว้เลยเพราะว่าคุณอะเพราะมณีเป็นคนทำโปรโมชั่นนี่
ถูกต้องไหมนี่ไงฝาก หนึ่งพัน รับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ระยะฝาก หนึ่ง เดือนพร้อมดอกเบี้ย
ใช่ไหมแต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนหักหัวคิวเป็นคนหาเงินมา
ก็เลยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเงินอาจจะอยู่กับแม่ข่าย
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ ซึ่งวันนี้เขาบอกว่ากรณีผู้เสียหาย
คิดเป็นค่าความเสียหายตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเนี่ยนะครับ
คือนางจุธาทิพย์นิ่มนวลหรือมะนาว
เป็นเพียงคนกลางเท่านั้นเพราะว่าหลังจากที่แม่มณีโดนจับ
แม่ของแม่มณีก็โดนจับผัวอายุยี่สิบก็โดนจับ

หากพบว่าแม่ข่ายหรือลูกข่ายรายใดเนี่ยมีความผิดก็เตรียมออกหมายจับเหมือนกัน ครับ
วันนี้นะฮะก็คือมะนาวนะฮะมะนาวจุธาทิพย์เนี่ย
อำเภอเมืองราชบุรีพร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า
เรียบร้อยเคลียร์ไปทีละสเต็ปไม่รวบละหมวด
ไปโรงพักเพื่อแสดงเจตนาบริสุทธิ์
ว่ายังคงอยู่ดีและพร้อมสู้คดี
ไม่ได้หนีหายไปไหนและฝากถึงผู้เสียหายว่า
เราดำเนินการตามขั้นตอนตามกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้นคงรู้ดีว่าปลายทางของเงินส่งไปที่ใคร
นางก็ว่าอย่างนั้นครบทุกบาททุกสตางค์ไหม
สุดท้ายจบยังไงขอให้เป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
ระหว่างติดตามก็อย่าลืมทำมาหากินกันด้วยนะคะ
คนอย่างนี้ นะแล้วก็ไม่ได้โดนหมายเรียกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ครับผม
หมายเรียกหมายจับไม่มีสักหมายตำรวจแจ้งให้รับทราบว่า
มีคนมาแจ้งความทั้งหมดกี่รายแล้วแจ้งว่าที่สพเมืองราชบุรีเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้ว ฮะ
ต่อเลยตามนี้นะคะล่าสุดครับเออสิบสี่พฤศจิกายนได้มีผู้เสียหาย
ขอสงวนนามเนี่ยเดินทางมาที่สพเมืองราชบุรี นะฮะ
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยเกี่ยวกับแชร์แม่มณีแล้วก็มะนาว
เพื่อแก้ไขยื่นเอกสารเพิ่มหลังจากที่เข้าแจ้งความร้องทุกข
ดำเนินคดีนะฮะกับมะนาวที่จริงแล้วมีคนไปแจ้งความร้องทุก
ดำเนินคดีกับมะนาวแล้วจากการสอบถามพนักงานสอบสวนเนี่ย
ภายหลังทำการสอบปากคำผู้เสียหายพร้อมรวบรวมเอกสารทั้งหมดเนี่ย
นำประกอบสำนวนในคดีระบุว่าตอนนี้ผู้เสียหายที่เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์
ให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับแม่มณีและมะนาว คุณรู้ไหมทั้งหมดกี่คน
เท่าไหร่เนี่ยสามสิบสามคน ถูกที่มีแม่มณีแล้วก็มีมะนาวไปด้วยเนี่ยนะครับ เฉพาะตรงนั้นน่ะ
จะรวมสำนวนทั้งหมดแล้วก็ส่งไปที่ยังสถานีตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
แล้วก็คุณแม่อยากรู้ว่าอย่างผู้จัดการที่ดูคิวให้นางจะต้องโดนป่ะ
ก็โดน แล้วยัง โดนหมด อยู่แล้วมั้ย เขาก็คงสอบสวนหมดไหม ว่าคนรอบตัว
เบียร์โดนไหมไม่โดนนี่เบียร์ เบียร์ เป็นผู้เสีย หายไง อาจจะสอบสวนไหม
เบียก็คงจะแบบว่าเอาช่างแต่งหน้าแปลกไปแต่งให้แม่มณีด้วยแหละเธอ
เขาบอกแม่มณีตัวจริงดูเด็กดูสวยนะ ดาราเนี่ยอยากกินเขานะ อ่าใช่ ถูก อ๋ออืม เอาอีกละ อ้าวจริงๆอีพี่ชาวเพื่อนเธอบอกป่ะ ใช่ใช่ ใช่ จริงเหรอ คุณแม่พูดแล้ววันนี้เขาบอก

เดี๋ยวคุณแม่อ่านเลยค่ะข่าวนี้ให้คุณแม่อ่านเต็มที่เลยค่ะมีเวลาเลยไนกี้เขาบอกว่าโอ๊ยกินตรงกินตับซื้อตับไก่กินดีกว่าเขาบอกอย่างนี้ ไม่แต่จริงๆเขาดูดีนะ

มณีตัวจริงดูและอายุเพิ่งยี่สิบเก้ายังไม่สามสิบเอง แล้วพวกอีดาราของเราก็สามสิบกว่ากันทุกตัวแล้ว แล้วก็เป็นแบบ ใช่แล้วเป็นเจ้าของด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบดูโปรไฟล์
แบบดีมากเลยอะบรรดาราเห็นแล้วก็แบบ ไม่ จะไปกินเขาทำไมคุณแม่
ตัวจริงเขาดูเป็นวัยรุ่นเลยนะ เอาอย่างนี้ เธอคิดว่าพิตตี้อะ เอาทำไมแบบเอาไปจะกิน เขามีแฟนแล้ว
ถ้าสมมุติไม่เด็ดจริงไม่เซ็กซี่

จะเป็นพริตตี้ได้เหรอ อ๋อไม่ได้

นางเป็นพริตตี้แบบว่าพริตตี้จริง

ไม่ได้อยู่กับแฟนเขาเนอะ ใช่ไง

ไปกินเขาก็บาปเห็นไหมผลกรรมของการทำบาป นั่นแหละบาปสุดปั่นคนทั้งวัน นั่นแหละบาปสุดอีแอ

คลอดในคุกหรือเปล่า ก็อย่างที่ทางราชทัณฑ์บอกไง
ถ้าคลอดในคุกเขาก็มีแบบกระบวนการในการดูแลอยู่แล้ว

คลอดแล้วต้องออกมาอยู่ข้างนอกป่ะ ไม่ได้ อยู่อีก

เด็กอ๋อเด็กออกมาอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว ไปอยู่ในในส่วน

พ่อแม่ของแม่มณีก็ติดคุกไปแล้ว

มีสถานที่แบบสถานที่พักให้เด็ก
แล้วก็แม่เนี่ยก็สามารถมาดูแลเด็กได้
นะครับผมที่ในสถานพินิษฐ์นะ

แล้วก็เยอะมากเขามีสารที่รองรับอยู่แล้ว
นะครับ สรุปก็คือท้องจริงเนาะสองขีด
สองเดือนแล้วนะฮะตรงนี้

สเปนตอนนี้ก็พบผู้ป่วย
ไข้เลือดออกที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์

ก็จะติดต่อจากการแบบว่ายุงมากัดถูกไหมคะ

และโคศกกรมควบคุมโรคนะคะ

ระหว่างชายกับชายพี่ ชายกับชาย ไว้

อีแองจี้น่ะระวังไว้ชอบไปเดินอยู่หน้า
เซเว่นหน้าโพลิพัสทั้งวันตอนดึกอะ
จริงเหรอ ไปหาบิ๊กไบค์เหรอ แถวนั้นมันมีอะไรล่ะ ของหนูยังเดินหาคุณแม่แม่

ควบคุมโรคเขาบอกว่าอย่างนี้ให้ข้อมูลว่าได้ตรวจพบเชื้อไวรัส
ไข้เลือดออกในอสุจิของทั้งผู้ป่วย

ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันที่แพร่ระบาดในประเทศคิวบา
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเคยไปมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมค่ะ
จึงมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีการติดเชื้อผ่านทางเพศสัมพันธ์
เช่นเช่นเดียวกับเชื้อโรคของไวรัสซิก้า
อันนี้ก็มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเดียวกันนะคะ
ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีการตรวจพบนะว่า
มีแบบการติดเชื้อผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ยังไม่เคยเจอ
สำหรับการติดต่อของโรคไข้เลือดออกในช่องทางหลักเนี่ย
ก็ยังเป็นการถูกยุงลายกัดเหมือนกัน
แล้วก็ผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัด
มีอาการไข้ขึ้นสูงนะคะปวดเมื่อยตามตัว
อาจจะมีอาการปวดท้องหรือว่าท้องเสียร่วมอยู่ด้วย
ไม่ควรจะไปซื้อยารับประทานเองเพราะว่ายาบางชนิด
เช่นนะคะไอบลูโปรเฟนหรือว่าแอสไพรินเนี่ย
อาจจะทำให้เลือดออกในอวัยวะภายในได้

ควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
หรือว่าถ้าช่วงที่ไข้ลดแล้วเกิดมีอาการซึม
เบื่ออาหารปวดท้องกระสับกระส่ายมือเท้าเย็น
ชีพจรเต้นเร็วแต่มันเบา
อาจจะมีเลือดไหลที่โพรงจมูกมีการอาเจียนเป็นเลือด
แสดงว่าอันนี้เข้าสู่ภาวะช็อกแล้ว

ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะคุณผู้ชมค่ะ

บอกว่าสำหรับการป้องกันโรคไข้เลือดออก
ควรเน้นไปที่การกำจัดแหล่งเพาะพันธุยุงลาย

เข้าไปเรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์

หรือถ้าคุณผู้ชมสงสัย

เป็นสายด่วนกรมควบคุมโรค

ก็ไม่ค่อยมีแต่ หน้าร้อน

หน้าฝนที่เป็นแอ่งน้ำเยอะนะครับ

ใช่ คุณแม่ชอบกัดเขาก่อนไง

ขบเฉยแดงแต่เลือดไม่ออก

เรื่องต่อไปขอบอกว่าเป็นทางเลือกใหม่
สำหรับการซักผ้าของคุณแม่บ้าน

ลาแล้วก็ลดความวุ่นวายในวันที่เร่งรีบนะคะ
รวมไปถึงขจัดคราบต่างบนผ้าได้

หรือว่าเศษอาหารที่ขจัดออกได้ยากเนี่ยนะคะ

ผ้าสะอาดมีพลังขจัดคราบสกปรกฝังแน่น

กำจัดกลิ่นอับชื้นที่มีต้นเหตุมาจากคราบ

สามารถดูแลทุกชุดโปรดของทุกคนในครอบครัวได้อย่างดีเลย
ใช่แล้วครับด้วยปริมาณฟองที่เหมาะนะฮะ

แล้วก็ประหยัดเวลาในการซักได้มากขึ้นด้วยนะครับผม

และไม่มีคราบเหนียวติดมือหลังซักอีกด้วยนะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้ามีสองสูตรให้เลือกคุณผู้ชมค่ะ

ก็จะให้กลิ่นหอมแบบหรู

อะไรแบบนี้ สวย สวย นะ
สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ

หรือเข้าไปกดติดตามการอัปเดตโปรโมชั่น

ช่วงหน้าสักครู่เดียวแปลกๆแต่ให้คุณฮะ

กล้วยข่าวเกษตรกรช่วงนี้นะฮะ

คือมีเครือออกที่กลางลำต้น
แล้วก็หัวปลีเนี่ยย้อนขึ้นไปด้านบน

หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหมู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะอำเภอด่านช้าง อืม ฮะ
จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยชาวบ้านกำลังส่องหาเลขกันสุดฤทธิ์
ส่องหาเลขจากบริเวณต้นกล้วยแต่บางคนจุดทูบเลยนะ
จุดทูปเลย ทูบเนี่ยตลบอบอวนกันเต็มเหนียวเลย

น้ำเขียวน้ำแดงขาดได้ซะเมื่อไหร่ล่ะ

จากการสอบถามนางสาวอ้อยน้ำอ้อยไม่ใช่อ้อยใจ
น้ำอ้อยนะฮะอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเก่าเขาบอก
เมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย

บอกข้างหูเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า

อยู่ข้างหูอย่างนั้นอะเนาะ
พอตื่นมาตนก็นำเลขดังกลับไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เมื่อตนเนี่ยเข้าไปในร้านนะ
พบว่าเฮ้ยจากหลักได้ยินเสียงกระซิบปุ๊บ

พบต้นกล้วยดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะผิดจากต้นกล้วยทั่วไปครับ
จึงคาดว่าเป็นต้นกล้วยนำโชคนำลาบมาให้
เมื่อมีเพื่อนบ้านทราบข่าวว่ามีต้นกล้วยลักษณะแปลก
จึงพากันมาดูเป็นจำนวนมากนะครับ

เพราะตอนที่ตนได้ยินเสียงเป็นช่วงกลางคืน

เนาะสี่แปดหกเขาว่างั้น เลข
เลขหกเยอะแปดสี่เก้า
บ้านเลขที่อะมด อะก็ไม่รู้คนก็ตีกันอะ

เก้า ห้า หก สี่ แปด หก แปด สี่ เก้า แปด เก้า แปด หกเนี่ยเขาจะ ตะเวนหาซื้อกันมาอ่าฮะ
โอเคนะฮะแต่ลืมเลขที่บ้านแล้วกันเนาะ นะฮะ

ต้นมะขามร้อยปีครับ โอเคไปมะขามครับผม

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนี่ย
ที่บ้านนวลสามัคคีหมู่ห้าตะบนนามนอำเภอนามน
จังหวัดกาลสินครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้

การสร้างวังพญานาคขนาดใหญ่ครับ
และปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นป่าหิมพาน
มีต้นไม้ร่มรื่นน้ำตกลำทานอย่างสวยงาม
ซึ่งเกิดจากการสร้างด้วยแรงศรัทธาของ
นายนัทพงศ์สุภมิตรนะครับนะ
ที่อยากสร้างพื้นที่บริเวณบ้าน
ให้ชาวบ้านมาเที่ยวชมความสวยงาม

นายนัทพงศ์เนี่ยเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์ออส
เปิดเผยว่าสาเหตุที่สร้างตำหนักปู่ใหญ่
วังพญานาคและป่าหิมพานเนี่ย
เกิดจากความเชื่อความศรัทธาของตัวเองนะครับ

ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางมากราบไหว้พญานาคแล้วเนี่ย
จะพากันไปกราบไห้ต้นมะขามร้อยปี
ที่มีลักษณะเหมือนพญานาคครับ
โดยนะฮะจะใช้แป้งเนี่ยทารอบต้นมะขาม

แต่ละงวดเนี่ยก็จะมีคนถูกรางวัลจากต้นมะขามเป็นประจำครับ

ก็จะกลับมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่ง

เพื่อให้นำเนี่ยไปเสี่ยงโชคก็คือ

ด เจ็ด ฮะ นะครับ โอ้เยอะเหลือเกิน เลขบ้านนี้เน้นเจ็ดเนาะ

ของหนูไปทางประสุทธิ์กันบ้างดีกว่า
ไปเรื่องของหมูบ้างนะคะหมู
เขาบอกนักเสี่ยงโชคเนี่ยคำนวณเลขเด็ดสนั่นชะอวดเลย
หลังเจ้านำโชคเป็นหมูเทพเขาเรียกหมูเทพ
นะมียี่สิบกีบ

แต่เจ้าตัวนี้พิเศษกว่าคือมียี่สิบ
อ๋อคือเท้าเท้าอะปกติจะมีแค่ ขาเขาอะ

คือเจ้านำโชคมีความแปลกประหลาดกว่าหมูทั่วไป
ตรงที่ว่านิ้วขาหน้าเขางอกเพิ่มออกมาข้างละสองนิ้ว
รวมเป็นข้างละหกนิ้วหรือว่าหกกีบ

ขาหลังทั้งสองข้างก็จะมีสี่นิ้วสี่กีบเหมือนกัน
เจ้านำโชคเนี่ยมีนิ้วมากกว่าหมูทั่วไปสี่นิ้วหรือว่าสี่กีบ
รวมทั้งขาหน้าขาหลังยี่สิบนิ้ว

อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ท่านก็บอกว่าท่านทำข้อเอาไว้ให้อย่างดี
ที่บริเวณข้างแปลงปลูกผักริมสระน้ำหลังวัด
โดยทุกวันก็จะมีชาวบ้านที่ทราบข่าว
เดินทางมาดูเจ้านำโชคอย่างต่อเนื่อง
สำหรับหมูที่มีลักษณะดังกล่าวในโบราณ
เขาเชื่อว่าหมูที่มีลักษณะเช่นนี้คือหมูเทวดา

ซึ่งจะไม่มีใครกล้าฆ่านำไปเป็นอาหาร

กระทั่งเมื่อวานนะคะสิบสามพฤศจิกายนเจ้านำโชคก็มีอาการป่วย
ไม่ค่อยกินอาหารจนกระทั่งสิ้นใจตาย
นางสมพักหนูเขียวเจ้าของหมูนำโชคก็เปิด
บอกว่าตนเองและครอบครัวประกอบอาชีพเลี้ยงหมู

โดยผสมพันธุ์แล้วขายลูกหมูมานานกว่าสิบปี
แต่เมื่อวันที่หนึ่งมกราปีห้าเก้าเนี่ย
ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาแม่หมูในฟาร์ม
ตกลูกหมูออกมาจำนวนสิบสามตัว
และลูกหมูตัวสุดท้ายก็พบความแปลกประหลาด
ซึ่งตั้งแต่สร้างฟาร์มมายังไม่ หมุนลักษณะเช่นนี้มาก่อน
ครับผม คือ คนเขาเอามาเป็นเป็นเรื่องที่คุยกัน
เพราะว่านำโชคเขาสิ้นใจซะแล้วอะสิ

ขาหน้านี่มีหกหกกีบด้วยกัน

สิบสอง ข้างหลังมีปกติ ข้างหลังมีปกติสี่กับสี่กับแปดเนี่ยอ่า รวมข้างหลังอีกสี่อ๋ อ

ในประเทศไทยเรางมงายกันพอแล้วฮะ

เขาบอกว่าลูกสุนัขสิบสัปดาห์ในรัฐมิสซูรีนะครับ
ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับการตั้งชื่อว่านอวอล
ตามวานนอวอล
กำลังได้รับความสนใจจากผู้ใช้อินเตอร์เน็ต

หมาตัวนี้ได้รับความสนใจจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ต

เพราะสุนัขตัวนี้มีหางขนาดเล็ก
งอกที่กลางหน้าผากฮะ

จะกระดิกไม่ได้เหมือนหางที่อยู่ด้านหลัง
แต่ที่ทำให้หลายคนมองว่าลูกสุนัขตัวนี้มีความพิเศษ
น่ารักไปจากสุนัขตัวอื่นเนี่ยนะฮะ

ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร

รับนวมาดูแลตั้งแต่วันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังพบว่าถูกทิ้งไว้อยู่ในอากาศหนาว
อุ้งเท้าข้างหนึ่งถูกน้ำแข็งกัดแล้ว
ซึ่งลักษณะของมันมีหางพิเศษ
สัตวแพทย์ขององค์กรจึงนำไปเอ็กซเรย์ดูว่า
หางดังกล่าวเนี่ยมีกระดูกหรือเส้นประสาทที่ติดต่อกันหรือเปล่า นี่ไง นะ อ่าฮะ
แล้วก็ของร่างกายเนี่ยของมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะฮะ
หางเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตัดทิ้งเช่นกัน
อย่างไรก็ตามเนี่ยขณะที่ดูแลนวอยู่
นักตัวอื่นขององค์กรก็ยังต้องพึ่งพาเงินทั้งหมดจากการบริจาค
ทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนหนึ่งนะฮะเข้ามาบริจาคให้กับองค์กรนี้
ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็นำเงินเหล่านี้
มีค่าสำหรับสุนัขตัวนี้มากเลย

เขาหน้าตาน่ารักนะเขาขี้เล่น

ไม่รู้ก็คงต้องไปเป็นหมาขาวอะ

เป็นหมาขาว

บริจาคเงินกันมาเพื่อจะหาบ้านใหม่ให้

ก็จะก็ค่อยหาบ้านให้นว.

หรือไม่ก็เป็นแบบเป็นบ้านทรงไทย

นวอยู่บ้านเมืองไทยไม่ได้หรอกตายแล้วล่ะ

แต่ว่านี่เป็นแบบหางที่มันงอกมาไม่ติดกับเส้นประสาทอะไร

ก็ขนาดต้นกล้วยต้นมะขามคนยังเอาแป้งไปขูด

หมาตายตั้งแต่วันแรกแล้ว

เป็นการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
นะคะไม่งมงายหรือนะคะสุดท้าย

ถูกต้อง สิ่งที่ดีที่สุดนะคะตื่นเช้ามาทำมาหากิน

ไปกันที่เรื่องของโชคลาภเรื่องนี้ดีกว่า
เขาว่ากันว่าคนที่ชอบลุ้นโชคนั้นเนี่ย

โดยเฉพาะจินตนาการเรื่องของความฝัน

ฝันเห็นเลือดก็ต้องดูก่อนว่าเลือดออกแบบไหน
หรือออกที่ฟันหรือเปล่าหรือที่ไหน ตรงไหน
แล้วถ้าฝันว่าตัดผมอะ

เรียกว่าจริงคือทุกอย่างในการฝัน

เราก็เอามาเสี่ยงโชคกันต่อไปได้ถูกไหมคุณผู้ชมค่ะ

สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะ
ก็ว่ากันไปแต่สำหรับคนที่แบบว่า
ไม่ชอบลุ้นโชคจากความฝัน

ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนยาวไปจนถึงปลายปีเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
แจกทองถึงหนึ่งล้านบาท

จัดไปเลยเขาบอกว่าเขาแจกจริงค่ะ
ได้รับทองแสนกันมาหลายคนแล้วนะคะ
และผู้โชคดีคนล่าสุดจะเป็นใครไปชมค่ะ
และนี่ครับผู้โชคดีท่านที่หนึ่งรับไปเลยครับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท
ผมชื่อนรงค์เพชรแจ่มครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ครับ Lüji. คุณลง ตอน อ่า
คุณลงครับคุณคือผู้โชคดี
เปลี่ยนทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท

เปรี้ยว ส้ม รสเปรี้ยว เร็วครับ มันเยอะมากเลยอะ
สามวินาที มะม่วง มะนาว มะยมมะยม

แพ้ใช่ไหม หนึ่งแสน เรียบร้อย คุณแม่ได้แสน แค่นี้เอง อ๋อเหรอ เออเออดีนะ สนุกอะเล่นเกมแบบนี้ชอบอะ นะครับอือฮึ เห็นไหมไม่ใช่แค่ดวงเดียวต้องมีความรู้ด้วยนะ ใช่เมื่อกี้ตื่นเต้นไงเมื่อกี้คุณลุงอะอึกอักอึกอักอึกอักตื่นเต้นอยู่อะตื่นเต้น เรียบร้อยพลาดเลย ก็ขอแสดงความยิน
ดีด้วยนะฮะใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างกดเลยดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน
ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด กดได้ทุกวันหนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนถึง ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากกดแล้วก็มาลุ้นหน้าทางหน้า ครับผม อืม

มาแล้ว เขาออกมาแล้ว เขาบอกมาเลยว่าอ่า ไนกี้บอกว่าอะไรเดี๋ยว
ซุ่มกินตับแม่มณีบนรถเขาไม่ได้บอกบนรถ เขาบอก
บนเกาะ อ้าว ไปกันใหญ่แล้วยังไงอะ เออที่ไหนเนี่ยจริงหรือเปล่าช่วงหน้าสักครู่เดียว
ใบเตยดีเจแมน ดีเอสไอเรียกแล้ว ถูก ใช่แล้วนะครับผมแต่ทั้งคู่ก็ยังให้กำลัง
กันกันเองนะครับก็บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีใบเตยก็ดีเจแมน
เคลื่อนไหวนะครับล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมครับหลัง ดี เอส ไอ เรียกสอบแชร์ Forex นั่นเองนะ
ครับจากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เนี่ยออกหมายเรียกดีเจแมนแล้วก็ใบเตยครับให้
เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลในฐานะพยานเกี่ยวกับคดีแชร์ Forex
นะครับซึ่งเนื่องจากเนี่ยต้องการทราบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้ก่อ
ตั้งนะครับแล้วก็ ซี อี โอ ธุรกิจแชร์ Forex นะครับรายละเอียดแล้วก็ในการประกอบธุรกิจ
และการได้มาซึ่งทรัพย์สินต่างๆ ของสามีภรรยา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดครับน้องใบเตย
โพสต์ภาพในงานแต่งงานที่ผ่านมานะครับยืนจับมือกับดีเจแมนโดยทั้ง
คู่ยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมกับข้อความระบุว่าวันที่โชคชะตาไม่อยู่
เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราได้อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นเนี่ยที่มีแต่
จะล้มลุกคุกคานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้นเราเหลือ
ค่คำว่าเราจริง ๆ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่
เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งๆที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร
วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำเมื่อผ่านพ้นวันที่เหนื่อย
เราต่างได้รู้และเข้าใจว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้เรานั้นได้
คำตอบครับ แต่ก็ Forex มันก็เป็นเหมือนกันทั้งโลกอย่างที่เราบอกว่าช่วงหนึ่ง Forex มันได้เงินจริงๆนะแต่มันไม่ได้เหมือนแม่มณีนะ อ่าใช่
ว่าตัวเองก็มีเพื่อนที่แบบว่าไปเล่นเนี่ยเยอะไหมก็เยอะ ช่วงนึงมันได้เงินเป็น ค่ะ
แบบผลตอบแทนแบบว่าถ้าสมมติเป้าจริงๆมันได้ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่าทุกอย่างไอ้พวกเนี้ยนี่ฮะคือ
เป็นจริงคุณดูทุกสามสิบวันเนี่ยยอดเงินหมื่น
ถึงห้าหมื่นบาทเนี่ยคุณจะได้ถอนออกถอนออกถอนออกคือส่วนใหญ่อะ คน
ที่เล่นมาเมื่อสามปีที่แล้วอะ คุณมีเงินกันแน่ อ่า ช่วงเริ่ม
แรกสามไอ้พวกนี้เหมือนกับบิตคอยน์เหมือนยูฟันเหมือน
ทั้งแล้วแต่มันเคยเกิดขึ้นมาเมื่อก่อนเรา
เริ่มจากแชร์ถูกต้องไหม เมื่อระบบออนไลน์มันเปลี่ยนมาปุ๊บมันก็เลย ครับ
กลายเป็นแบบอะเหมือนเมื่อก่อนบิตคอยน์คุณต้องไปซื้ออุปกรณ์การขุด
ขุดบิตคอยน์การเจาะบิตคอยน์เพื่อที่จะหาเงิน วันนี้คุณจะต้องหาเงินจาก อืม
ยังไงจากออนไลน์ ครั้งหนึ่งเฟอร์เล็กเป็นอะไรที่ได้มาตรฐานนะฮะ คือมันเป็น
Risk High Return สำหรับอันนี้คือถ้าสมมุติคุณลงทุนความเสี่ยงก็
คือความเสี่ยงสูงสุดอะ ประมาณเป็น feel อย่างนั้นอะ อืมอ่าฮะ หนูไม่เข้าใจที่บอกว่ายอดเงินหนึ่ง
หมื่นถึงห้าหมื่นหมายว่าเราฝากหรือว่าเราลงทุน
ทุนเข้าไปคะ ไออันนี้แบบอธิบายยากเลยอะ หมายถึงว่าลงทุนไปแล้วแบบว่าเงินน่ะมันถอนออก
ได้ทุกกี่วันกี่วันคือในระหว่างเนี้ย ถูก เอาหมายถึงอย่างนี้ไหม
ยอดเงินเราลงไปเท่านี้คุณสามารถถอนได้ทุกสามสิบวันแต่ถ้าเกิดคุณฝากเงินยิ่งสูงยิ่งสูง
อะไรคุณสามารถถอนได้เร็วขึ้น เอางี้ดีกว่าน้องฉันอะ น้องสนิทฉันอะ ก็เป็นน้องสนิทฉันอะ น้องจริง ใครอะคุณแม่ น้องคุณแม่เยอะน้องจริงหรือน้องปลอม
แบบน้องน้องไม่ใช่ญาติแต่แบบเป็นน้องแบบนั้น ก็ติดเฟอร์
อยู่ที่นี่ก็อีกสามสิบล้าน อ๋อเหรอถ้าส่วนใหญ่แล้วคนในวง
บันเทิงบอกว่าถ้าเป็นน้องก็คือตัวเองนะ หมดด้วยเหรอ ไม่ก็
ติดอยู่แต่เขาบอกว่าแกไม่เดือดร้อนเหรอ
ไม่เดือดร้อนบอกตอนแกลงลงเท่าไหร่อ๋อผมลงไปเมื่อประมาณสามสองสามปีแล้วผมลง
ยี่สิบล้าน ได้คืนมาแล้วบวกกำไรมาแล้วสิบล้าน แต่ปราก ได้คืนไหมหมด อ๋อเหรอ
ว่าไอ้กำไรอะมันก็ยังอยู่ในในพอร์ตเพราะฉะนั้นพวกแมง
เม่าที่ลงทุนเมื่อต้นปีต้นปีคือต้นปี
คือมกราเขาบอกไม่ใช่แค่

ที่จะโดนเชิญ พิงกี้สาวิกาชัยเดช ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ชายชื่อของพี่ชายพิงกี้อะมันขึ้นที่
บริษัทนั้นเลยแล้วบริษัทนี้ก็หมายถึงว่ามีดารา
ไปลงกันเยอะ มีดาราไปลงกันเยอะเยอะ เยอะแต่คือ
ทุกคนคือผู้เสียหายอย่างอีแมน
ก็คือในช่วงนั้นคือบริษัทเขาก็จะมี
กิจกรรมแบบว่า ไม่คุณแม่ในในในอินเทอร์เน็ตอะ

แชร์แม่มณีทำไม ต่างต่างกัน ฟอเร็กก็เอาไปลงทุนจริง
เขาไปลงทุนเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยน
เงินตราแต่วันหนึ่งไอ้ตัวเนี้ย
มันมีอายุของมันสามปีสี่ปีมัน

ที่จะมีใหม่เหมือนครั้งหนึ่งบิตคอยน์บิตค

ไปสูงสุดเป็นแสนนะ หมาย อืม

ถึงขนาดจะมีอะไรรู้ไหมบิตคอยน์อีกหน่อย
อยอะเรา สกุลเงินกลาง เงินกลางเนี่ยหรอ แต่อย่าง

เวลาเขาเอาเงินเราไปลงทุนแต่เรา

เกี่ยวกับปัจจัยสี่เช่น

ไม่ได้มากเท่ากับการทำแบบนี้อันนี้เราไม่รู้ดังนั้นมันก็มีความก็อย่างที่บอกไงมันก็จะมีว้าย นะฮะเดี๋ยว
มีเงินใหม่ด้วยบิดรอ มายังคะ บ้าแล้วนั่นแหละดังนั้นความเสี่ยงสูงคุณผู้ชมเอาง่าย มันเอา

ดูไบเยอะแยะ อ๋อฮะทำพวกอาหารทรง

เมื่อมันมันมีหลักฐานแบบมี

ทุนแล้วมันไม่ได้ไง อืมก็ก็สุดท้ายมันก็กลับมากรณีเดียวกับแม่มณีไหมมันก็ไม่ได้เงิน

ด้วยนะ อืม อันนี้ อันเนี้ยยังไงเนี่ย ดาราก็

ชุมอะไรอย่างเงี้ยที่มีภาพออกมาเนี่ยที่

ได้เงิน เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เขาไม่ออกมาเรียกร้องอย่างแม่มณีมีผู้เสียหาย สี่พัน รายถูกต้องไหมเฟอร์เล็กมันยังไม่เห็นมีผู้เสียหายออกมาเยอะเลยผู้เสียหายกลุ่มแคบมากนะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นผู้เสียหายที่ลงในช่วง หลัง ทั้งที่เขาคาดว่าแม่มณี หนึ่งพันหกร้อย ล้านถูกต้องไหม เขาบอกเฟอร์เล็กเนี่ยเงินทั้งหมดที่หมุนเวียนนะ สี่หมื่น กว่าล้าน สี่หมื่น กว่าล้าน ๆอ่า ต้องเยอะกว่านี้ เพราะเขาลงกันทีละเยอะมากเนาะ โอ้โห เยอะมากนะ

ดวางไว้บนบ่าแล้วก็ ทางด้านคุณโน้ตวิเศษก็โอบกอดฝ่ายหญิงแบบเบา
แสดงถึงความสนิทสนมและความหวานที่แพร่กระจายออกมานอกเฟรมเลยทีเดียว
นะคะ เออ ครับผม นะ ยืนยันว่าก็ยังคบกันดีอยู่ อืม นะ ก็ยัง

แต่ข่าวนี้กัญชัยกำเนิดพลอย
เพราะเป็นคนเดียวที่ได้คุยกับแม่มณีตลอดเวลา
ขออนุญาตโยนใช่ไหมฮะ โยน แล้วยังไงแล้วยังไง

ช่วงนี้มาจากมดดำร้ายแต่ร้ายข่าวเลยทีเดียว

ว่าไปกินกับแม่มณีบนรถหรือเปล่า

บอกจะไปกินบนรถทำไมเขากินกันที่โรงแรม

เอาแล้วทำไมอันนี้มันเป็นข่าว แต่หนุ่มพยายามโยงกับแองจี้
อะไรอะตกลงนี่มันแต่ข่าวมันเป็นไนกี้คืออะไรอะพี่

แล้วก็มีภาพหลุดระหว่างไนกี้กับแม่มณีออกมาเยอะ
คุณแม่ คุณแม่พูดไปเนี่ย เขาไปทำงาน
ตอนนี้ในทวิตเตอร์เขาเริ่มย้อนแล้วนะ

เขาบอกชาวเน็ตก็เลยพาไปที่

ล่าสุดไนกี้ก็เปิดเผยแล้วว่าก่อนหน้านี้

เรื่องนี้ค่อนข้างจะงงและตลก อืม

ตามงานนั่นแหละจ้างเหมือนที่ทุกคนได้ไปแค่นั้น
แต่พอรูปออกมาทุกคนก็เห็นว่า
มีรูปกับแม่มณีไปอะไรกันหรือเปล่า

เขายืนยันว่าไม่มีอะไรเลยจริง
อีกอย่างอยู่กันเป็นสิบคน
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยจะไปกินกันได้ยังไง

จริงซื้ออินโนเซนต์เนอะ

ให้ผู้ชายกินไวอาก้า แล้วก็ตั้งกล้องมา อ่าแล้วก็ถ่ายคลิปไว้อย่างงี้
ให้เมาอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงอันนี้กัญชัยกล่าวไม่ใช่

ติดต่อกับแม่มณีแล้วไม่เคยรู้จัก เออ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่หนุ่มมารับผิดชอบ นะฮะแองจี้อะพอ
ผิดชอบไหม หนูไม่ได้พูดอะไรหนูเป็นผู้ฟังให้ดีค่ะ หนูก็แค่ เป็นคนแบบ ซัก ไซได้เรียงเพราะบางคนอาจจะไม่ตามไทม์ไลน์ไม่ทัน ปากสั่นนิดนึงค่ะ งงว่าเพราะพี่หนุ่มไม่อยู่ไง พี่สามคนนี้เข้าข่ายตลอดเลย นะพี่สาม คน ปากสั่นเลยนะ คือตอนนี้โลกออนไลน์นี่คือตัด
เอ้าจริงเหรออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

ปั๊บนี่คนนี้วันนี้วันนี้วันนี้คนนี้พูดอะไรกลับไปกับโอ้โหตาย

โอเคนะชัดเจนแน่นอนแล้วก็มาแบบมาแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใครจะบอกว่าเขากิน
กันวะ อ่าฉันไปกินมาเหรอ เออ happy ใครจะ ดี เอส ไอ เขารออยู่ไงกินสิ โยกเงินหรือเปล่า กินสิออกมารับสิ ออกมารับ สิกินนะกินกิน ครับใครจะรับก็ กิน เออ เออ ใครเขาไม่บอก นะฮะ เออเออ เออ เออเออ นะ จะบ้าเห รอ เอาใครจะ มารับคุณแม่มาอยู่ในที่ลับเหรอหูปะล่ะ

ก็มีคลิปก็แบบว่ามีแต่ภาพหลุดออกมาไง
คนก็เอาหน้าไปเทียบคล้ายบ้างไม่คล้ายบ้างอะไรไม่รู้
แต่คือเขาบอกมีคลิปจริงไหมอยากรู้ตอนเนี้ย แล้วคลิปอยู่ไหน

คุณแม่ โอ เค อ้าว ก็ต้องเธอก็ต้องเข้าคุกไปหาแม่มณีอะนะถามว่าคลิปอยู่ไหนนะ ถามกันเองงงกันเองโอ้ย เออไม่มีใครปล่อยหรือเปล่า ปล่อยข่าวคือคำพูดเฉยๆหรือเปล่า อืม เออ น่ากลัว แล้ว นะฮะ มา ทางด้านนี้กันบ้างดีกว่าครับไป คอนเสิร์ตพี่ปูพงษ์สิทธิ์ดีกว่า โกลาหลตามคาดครับคอนเสิร์ตพี่ปูแน่ ไงคะอืม

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับที่คุณผู้ชมเห็นที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายน
กลายเป็นความโกลหนเนื่องจากเป็นการแสดงคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับ
ภายหลังจากการแสดงคอนเสิร์ตจบลงปรากฏ
กลุ่มวัยรุ่นนะฮะจำนวนมากเนี่ยที่กำลังทยอยเดินทางกลับบ้านกัน
แต่เกิดเหตุวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอล
ใช้ขวดฮะคว้างปลาใส่กลุ่มคู่หลีครับคุณผู้ชมเห็นที่มันลอยข้ามไปข้ามมา

อันนั้นนะครับผมตรงนี้นะฮะข้ามไปแบบหลายครั้งมากเลยทีเดียว
ทำให้นะฮะกลุ่มวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บ
แม้ว่าจะมีเจ้าที่ตำรวจหรือว่าสาวทหารนะครับผมอาสาสมัครดินแดน
แล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยอย่างแน่นหนานะฮะก็
แต่ก็ยังเกิดเหตุทะเลาะวิวาสขึ้นมาได้นะครับ
ทั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นชาย
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะขนาดใหญ่
แล้วก็อยู่ในอาการมึนงงแต่ยังรู้สึกตัวดีครับ
ได้ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่จุดเกิดเหตุ
เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์

ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรม
สภ.เมืองสุรินทร์ได้ใช้มาตรการเร่งผลักดันให้กลุ่มวัยรุ่น
สลายตัวและผลักดันให้กลุ่มวัยรุ่นที่มาชมคอนเสิร์ต
พากันแยกย้ายเดินทางกลับอย่างปลอดภัย
ฮะ นะฮะ พี่อยากรู้มากว่าทำไมคอนเสิร์ตแบบนี้ต้องตีกันอะ

เขม่นตีหมดฮะ คารา บาว ปูพงศิษฐ์แล้วก็พี่เสกโลโซ เพราะ อะไร อะ
คือเพราะว่าส่วนใหญ่ คน ที่ไปฟังเพลงคือเป็นผู้ชาย โอกาสที่จะแบบว่ากระทบกระทั่งกันเลยมากกว่าการที่ไปดูคอนเสิร์ตที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเหรอ เพลงเขาสนุกเหรอ ใช่ และที่สำคัญคือ
ต่างหมู่บ้านกัน ต่างหมู่บ้านต่าง อำเภออะไรอย่างงี้ แค่นี้เหรอมอง กันทะเลาะกัน ปะ
บ้านมันมีเหมือนการหวงถิ่นหวงของ
ที่แบบว่าผู้หญิงหมู่บ้านนี้ไปคบกับผู้ชายหมู่บ้านนู้นก็ไม่ได้

เลยปลาขวดใส่กันก่อนเลยแล้วก็ทะเลาะกัน นะครับผม

หลายคน จะขึ้น ทันที พวกมากลากไปไงบ้าแต่การดูคอนเสิร์ตไม่ใช่อุปทานหมู่ไหม
แล้วบางทีก็มีเรื่องราวของการโชว์หญิงด้วย
งั้นไม่ควรไปดูคอนเสิร์ตนะจริงๆอยู่บ้านดีกว่า ถ้าจะเป็นแบบนี้มันทำให้มัน มีบาด เจ็บอะ พี่ จริง นะฮะแต่ต่างจังหวัด ไง ต่างจังหวัด ไม่แต่คอนเสิร์ตดีๆก็คอนเสิร์ตดีๆ ก็มี คอนเสิร์ตแบบอารมณ์แบบว่า
สวนผึ้งอ่า ครูอะไรเงี้ยก็มี ครูคุณแม่ เออเบาๆเบา พอประหลาดพอเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นเพลงอะคูสติก ทุกอย่างดูสบาย ฮะ
แต่มันก็ไม่ใช่วัยรุ่นไงบางคน ตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่นตื่น บัวลอยมาแล้วมาแล้วแม่ เพลงมันเร้าใจ ถูกแต่ถ้าไปสวนผึ้งก็อาจจะมี อะคูสติกอะคูสติกเป็นไงอะคูสติก ตึงตึงตึงตึงตึงตึงป่าไส้กรอก บอสซ่าเบาๆนะ ตึงตึงตึง มันใช่เหรอไม่เกี่ยววะจริงๆนี่มัน ที่ใส่คนแล้วว่า เขาตีกันเหรอ ใช่
บางทีดื่มมาจากนอกแล้วอะแอมาแล้วอย่างเงี้ย
อยากเป็นตุ๊ด ปากกาหน้ารถปากกาขับรถ อีบ้า
ดูเบาดูไม่น่าจะมีปัญหากัน มันเร้าอารมณ์มันเร้าอารมณ์ คุณแม่บัวลอย แนวแนวแนวแนว สัญญาณ มาละ

อะไร

ถ้าคุณแม่ไม่เป็นแบบนี้แบบสาวสวยอย่างนี้นะ
ถ้าคุณแม่เป็นลูกไฮโซลูกนักการเมืองแล้ว
ชะนีใกล้จับคุณแม่เยอะแน่ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่จะต้องไม่มี
มันต้องแบบคนเลย ไม่มีหรอกเมย์มันมีแต่ แบบบางคนที่แบบว่าที่แบบว่าทำไมทุกวันนี้พวกมี คุณแม่
ไฮโซเขาก็ไม่ได้เอาแบบว่าดาราจริงๆจังๆเนาะ อืม แม่กูไม่รู้ ไฮโซปลอมกลวงก็มี อืมอะก็ทุกข่าว พูดกันมา
ดาราบางคนก็รวยกว่าไฮโซป่ะวะ ก็ฉันพูดตรงๆอย่างดาราบางคนก็รวยกว่าไฮโซทำไมต้องไป อ้าวใช่
หา ผัวเป็นไฮโซวะ ถูกป่ะ หรือบางคนก็ไม่ได้เป็นไฮโซหรอกเป็นธรรมดาแหละแต่พอเป็นแฟ
ดาราคือ ไฮโซ เป็นไฮโซเออนั่นนี่ แหมดาราก็ไม่ได้จนหรือเปล่าวะเดี๋ยวนี้ถูกป่ะ ไม่เป็นไม่อยากเป็นไฮโซหรอกขอเป็นคนดี
ไปดูนี่ดีกว่า ไม่มีข่าวสักอย่างเลย

หลังจากทำเซอร์ไพรส์วันเกิดจียอนไปแล้ว
ล่าสุดฮั่นได้ซื้อนาฬิการูเนี่ย

ไว้ใส่คู่กันซึ่งจียอนก็ได้โพสต์ภาพ

คุณเขาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว

ดีใจกว่าหนูอีกเลื่อนดูให้หมดนะ

อยากมีแฟนน่ารักแบบฮั่นจังเลย นี่หวานนะฮะ

ก็ต้องไปเจอหน้ากับคุณสงกรานในงานแต่งงานของเพื่อน

ถูกจับตามองอีกครั้งสำหรับคุณแม่สุดสตรอง
คุณแอปทักษะออนกับการไป

บีมบุญยฤทธิ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของ

โดยที่ฝ่ายชายก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมา
ร่วมงานด้วยครับล่าสุดค่ะคุณแอฟทักษะออน

เพื่อนคุณสงกรานแต่ตอนหลังก็มา
เป็นเพื่อนของแอฟด้วยเราสนิทกันเพราะว่า

ทั้งเรื่องของม้าเป็นเพื่อน

โดยตลอดก็เลยรู้สึกว่ายังไง

ต้องไปร่วมแสดงความยินดีที่ผ่านมาเนี่ย

กับคุณสงกรานก็ไม่ได้ไปด้วยกันเจอกันแบบผ่าน

อะมาถึงยังเรื่องราวเกี่ยวกับ

ไอซ์ไฮโซนนท์หวานกันเก่งนะครับ
ท่าทางคงต้องไม่ไม่ต้องรอกันนานแล้วครับคุณผู้ชมครับ

กับแฟนหนุ่มไฮโซนนท์นะครับผมธนนวีระอาริยะนะครับผม
ที่เนี่ยเขาจับจองกันไว้ก่อนแล้วนะฮะ

แม้จะไม่มีรูปคู่แต่ความหวานนั้นมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่รู้ว่าดอกย่ากับดิฉันเนี่ย
อันไหนมันจะธรรมชาติกว่ากัน
งงมากแม่จะถ่ายช่วยนับบ้างนะครับ

ทางฝั่งไฮโซนนท์ก็เข้ามาคอมเมนต์นิดนึงว่า
นับในใจครับงานนี้ทำเอาเจ้าตัวตอบกลับไปอย่างหวานจี๊ด
วันหลังจะวิ่งไปฝังในใจนะจ๊ะในใจพี่นะ

ปีหน้าอะไรที่บอกว่าบนทะเลที่มาจองไว้แล้ว

แล้วก็จะเชิญเพื่อนแบบที่สนิทกันจริง

เพราะว่าจะแบบไปแบบทะเลสวย

ครับผม เอา แล้วไม่เชิญชวนไปงาน
หน่อยอยากให้คนไป เอางานกาชาดถูกต้องค่ะ เริ่มแล้วนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ
ใครที่อยากจะไปก็ไปจับจ่ายซื้อของช่วยการกุศลกันอะไรแบบนี้
มีฉลากกับรู้รถเบนซ์แม่

ยี่สิบบาท รถเมย์ไปวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมนะ
มีรถเบนท์รถแต่ละบูธมีหลากหลายแจกของกันสนั่นหวั่นไหว
เจ้าแจกรถแจกมอเตอร์ไซค์แจกเครื่องใช้ไฟฟ้า

ไปได้ไปได้วันอาทิตย์ สกรรมการเด้น สกรรมการเด้นส่วนลุงมีคุณแม่สกรรมไงสกรรมตีกันไง คืออะไรว่าสกรรมการ โอ๊ยตายแล้วเอาอีก มดดำเคยไปเปล่า ไม่เคยเหรอต้อง
ไป ทางมดดำทั้งนั้น เยอะมาก เดี๋ยวไปเอาปีนี้ จริงเหรอ จริง
ใช่ แล้วก็มีความเป็นผู้ กิจกรรมเยอะ